นันพิสิทธิ์มหันนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่อากาศเริ่มร้อน
หลายคนสงสัยความเย็นหายไปไหนและความเย็นจะมาอีกเมื่อไหร่

ปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้อากาศร้อนแบบนี้
เพราะว่าตอนนี้เองบริเวณความกดอากาศสูงอ่อนกำลังถอยร่นกลับไป
และที่สำคัญครับพายุบริเวณก่อนหน้านี้
ก็มีการหอบเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มในแถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
ความชื้นเหล่านี้ถ้าหากมีเยอะหน่อยก็อาจจะทำให้เกิดฝนตก
บางจุดบางพื้นที่ก็จะทำให้อากาศนั้นร้อนอบอ้าว

ในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ส่วนใหญ่จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ออกจากบ้านดูฟ้าดูฝนด้วยละกัน
อากาศแปรปวนแบบนี้ทั้งร้อนทั้งเรื่องของฝน
รวมไปถึงความหนาวเย็นที่จะมายืนเมืองแถวเราในช่วงกลางสัปดาห์แน่นอนครับ
หลายคนนะครับโดยเฉพาะเด็กผู้สูงอายุในระยะนี้คงจะต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
เพราะว่าอาจจะทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย
ตอนนี้เขาก็มีการออกมาประกาศเตือนนะครับว่า
ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับการใช้ชีวิตในช่วงที่มีสภาพอากาศแปรปวนแบบนี้
โดยโรคส่วนใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบฉับพัน
ไม่ว่าจะเป็นทั้งอากาศร้อนอากาศที่มีความหนาวเย็น
รวมไปถึงฝนสามารถที่จะทำให้เกิดโรคได้สองประเภทครับ
อย่างแรกก็คือโรคติดต่อที่สามารถที่จะแพร่กระจายได้
ไม่ว่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจโรคติดเชื้อไวรัสโรคไข้หวัดใหญ่โรคติดเชื้อแบคทีเรีย
ส่วนอย่างที่สองก็คือโรคแบบไม่ติดเชื้อ
ก็คือโรคหอบหืดที่จะแสดงอาการกำเริบในช่วงฤดูหนาว
หรือว่าในบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็น
กลุ่มเสี่ยงก็คือเด็กตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงหกปีนะครับ
รวมไปถึงผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป
ดังนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มนี้คงจะต้องหลีกเลี่ยงในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ นอกจากนี้
คงจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
รวมไปถึงดูแลลักษณะอนามัยที่ในบริเวณที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ
เพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยจากโรคต่างที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแบบนี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ